คุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่งประเด็นแล้วกัน

เพราะว่าปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียมันไวมากใช่ไหม
แล้วคนปลอมไอจีก็เยอะมาก
แอบอ้างตัวก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ

หนึ่งในนั้นก็คือสาวแตงโมนิดานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โดนแล้วโดนอีกนี่เธอโดนของตัวเองไปแล้ว
ปลอมไอจีตัวเองหลอกขายกระเป๋าแบรนดเนมไปอะไรต่างเรียบร้อยแล้ว

ไอจีของผู้จัดการเธอก็โดนปลอมเหมือนกัน

ถูกต้องแล้วก็รวมแบบหลอกขายสินค้า
รวมไปถึงรับงานให้สาวแตงโมด้วย
อันนี้น่าสนใจมากคือรับงานแล้วก็ให้จ่ายตังค์ก่อน
อันนี้มันมิจฉาชีพแล้วนะ
ชุดใหญ่แล้วนะเนี่ย คือเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
งโมเขาก็เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีมาแล้ว
แต่จนถึงขณะนี้คุณผู้ชมค่ะคดีความยังไม่คืบหน้าเลย
แถมไอจีนั้นก็ยังคงอัปเดตอยู่เรื่อยด้วย
ยังไม่หนียังไม่ปิดยังไม่มีอะไรเลยใดทั้งสิ้น
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลกระทบกับเธอพอสมควรเลยนะคะ
แล้วก็ทำให้เธอรู้สึกว่าน้อยเหมือนกันนะ

เลยคิดว่าต่อจากนี้เนี่ยจะจ้างนักสืบเพื่อตามล่ามือดีแทนแล้ว
คดีไม่คืบสักทีจ้างนักสืบไปเลยใช่ไหมคะแตงโม
ผู้เสียหายโดยตรงก็ไม่ใช่โมนะคะ
แต่ว่าโมก็ออกมาแสดง ความเสียหาย
แทนผู้ที่เขาได้โอนเงินไปแล้ว
คือน้องเขาก็มีเครือข่ายอะค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่า
เหมือนค่อนข้างที่จะมีเงินในการประกันตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะ
คือเข้าไปในคุกแล้วก็ออกมาสองวันก็ออกมา
คือเงินที่เขาหลอกคนไปเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เก่งกว่าโมตั้งหลายเท่า
ทำไมทำไมถึงจับมาให้ไม่ได้สักที
เพราะว่านักสืบอาจจะสืบได้ดีกว่าด้วยซ้ำ
อย่างที่เชอรี่บอกเลยเล่นกับใครไม่เล่น

แตงโมฉันขอพูดนิดนึงว่าแตงโมให้สัมภาษณ์แบบนี้
ร้อนที่จะงานเข้ากันหรือเปล่าคะ
จ้างนักสืบคดีน่าจะคืบเร็วกว่านะคะ
ตายแล้วดิฉันไม่ได้พูดแตงโม
แต่สะเทือนกันทั้งสอนอฉันว่า